เห็นข่าวนี้แล้วต้องบอกว่าผมก็โอ้โหเศร้าสลดใจไปด้วย
กับชะตากรรมของหนูน้อยเด็กชายวัยสี่ขวบ
ถูกพ่อแท้พ่อแท้นะครับ
เด็กชายคนนี้ครับ ใช้สากกระเบือ ไม้ตีพริกอะ
ฟาดเข้าไปที่ศีรษะจนเด็กเสียชีวิต
โอ้โหแล้วพ่อคือเมายาเสพติดค่ะ
ตอนคุยกับตำรวจคุยกับเจ้าหน้าที่ยังคุยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนะผมเห็นข่าวตอนแรกแรก
ผมก็เอ๊ะ พ่อเลี้ยงหรือเปล่า
ไปมาพ่อจริงนะพ่อแท้เลยฮะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
เมื่อคืนนี้นะฮะตำรวจสนภาษีเจริญ
เข้าไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปีนะ

ในห้องเช่าในซอยเพชรเกษมสามสิบหก แยกหนึ่งถึง
แขวงบางจากเขตภาษีเจริญกรุงเทพ
ของกลางที่อยู่ในห้องคือสากกระเบือเปื้อนเลือดหนึ่งอันนะฮะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
เย็นวันที่สิบหกเมษายนตอนนั้นตำรวจได้รับแจ้ง
จากเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินโรงพยาบาลบางไผ่
เย็นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับเย็นเมื่อวานนี้สิบเจ็ดเมษายนนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลบางไผ่
บอกว่ามีเด็กชายอายุสี่ขวบถูกพ่อแท้
ซึ่งมีประวัติใช้ยาเสพติดคลุ้มคลั่งแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
จนเด็กเสียชีวิตนี่ฮะใช้สากกระเบือทุบที่หน้าผากของเด็กจนเป็นแผลชะกัน
ตามร่างกายก็มีบาดแผลเขียวช้ำหลายแห่ง
ตอนที่มาโรงพยาบาลเนี่ยคืออาการบาดเจ็บสาหัสนะฮะสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ภรรยาของผู้ต้องหาซึ่งก็คือแม่ของเด็กที่เสียชีวิต
เขาขายของอยู่ที่ตลาดนัดนะบอกว่าก่อนเกิดเหตุออกไปทำธุระ
ก็ให้ลูกชายเนี่ยอยู่กับสามีสองคนในห้องเช่า
นี่คือแม่กับน้องโอ้โหวัยกำลังน่ารัก
พอกลับมาถึงห้องเนี่ยพบว่าลูกชายถูกสามีที่กำลังคลุ้มคลั่ง
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสแม่ก็รีบพาลูกส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตลูกเอาไว้ได้ลูกชายเสียชีวิตนะครับ
วันนี้ตำรวจสนภาษีเจริญที่ไปคุมตัวพ่อของเด็ก
มาจากห้องเช่าที่เกิดเหตุได้แล้วนี่ฮะสภาพนี่ยังแบบเบลอ
คือเหมือนกับเหม่อลอยยังเมาอยู่เลยอะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ คือต้องใช้เวลาแบบเป็นคืนเป็นวันอะ
กว่าที่จะสอบสวนกันรู้เรื่องอะนะแม้กระทั่งวันนี้เจ้าตัวยังให้การไม่ชัดเลยนะครับ
ไม่ยอมบอกถึงสาเหตุที่ลงมือทำร้ายลูกชายตัวเองอย่างโหดเยี่ยมจนเสียชีวิต
อาการเหม่อลอยเนี่ยครับทุกผู้ชมครับเห็นไหมฮะ
อันนี้คือที่ออกมามาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเนี่ย
คือพอจะเริ่มมีสติบ้าง เขายอมรับว่าก่อนเกิดเหตุที่ทำร้ายลูกชายเนี่ย
เสพยาเสพติดเข้าไปเสพยาไอซ์
แล้วใช้สากกระเบือที่อยู่ในห้องตีศีรษะลูก
คือสุดท้ายแล้วพอวันนี้ พอมีสติเริ่มจะรู้เรื่องอะไรเนี่ยนะ
เขาก็เพิ่งมาบอกว่าเขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ อ๋อ

ขอโทษ คือตอนนี้เราเราเรารู้สึกตัวแล้วใช่ไหมตอน

แล้วสาเหตุที่ทำลงไปอะค่ะที่ ตอนนั้นเราเราคิด
อะไรอยู่คะพี่หรือว่ามีสติไหมหรือว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ อ๋อมึนยาครับ
อยากฝากอะไรไปถึงครอบครัวไหมคะครอบครัวภรรยาตอนนี้

แล้วตอนนั้นเด็ก
ทำไมเราถึงตัดสินใจทำ

นี่คือหายเมาแล้วหรือยังเนี่ยค่ะ

แต่ก็ยังแบบมึนอึนเหม่อลอย

ค่ะแต่เสียลูกไปทั้งคนเลยนะคะ
มัน สายเกินไปแล้วครับ

ลูกแท้ยังฆ่าได้นะฮะ

ยาเสพติดแล้วมันไม่ยอมเลิกเนี่ย
จะให้ไปบำบัดอะไรก็ไม่ไปเนี่ย

นี่เด็กอายุสี่ขวบต้องตายนะฮะ

ที่เป็นห้องเช่าที่ซอยเพชรเกษมสามสิบหก

ว่าในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยนะ ได้ยินเสียงโวยวายออกมาจากห้องที่เกิดเหตุก่อน
ตอนนั้นก็รีบแจ้งคนดูแลหอพักให้ไปช่วยตรวจสอบหน่อย
พอไปถึงพบว่าเด็กนอนอยู่บนเตียงในห้องในสภาพมีเลือดอาบศีรษะ
ส่วนแม่ของเด็กกำลังร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็พยายามอุ้มลูก
ตอนนั้นก็นอนไม่ได้สติแล้วจะพาไปโรงพยาบาล
ส่วนตัวคนเป็นพ่อผู้ต้องหาเมื่อสักครู่นี้
ยืนเหม่อลอยไม่พูดไม่จาอะไรอันนี้ชาวบ้านเขาเห็น
ตอนนั้นแม่กับญาติญาติก็รีบพาลูกไปส่งโรงพยาบาล
ส่วนผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะฮะผู้ที่เป็นพ่อของเด็กเนี่ย
พอเห็นว่าเขาอุ้มเด็กไปแล้วเนี่ยนะฮะปิดประตูเลยครับ
ปิดประตูล็อกห้อง ขังตัวเองอยู่ในห้องคนเดียว
เขาก็แจ้งตำรวจกันตำรวจก็มาถึงนี่ฮะ
ก็พยายามที่จะเรียกผู้ชายคนนี้พ่อของเด็กเนี่ย
อายุสี่สิบเอ็ดปีนะเพื่อจะให้เปิดประตูจะให้ออกมา
แต่ก็ไม่ยอมนะครับไม่มีอะไรตอบโต้ไม่ตอบอะไรออกมา
เจ้าหน้าที่เกรงว่าจะเกิดการทำร้ายตัวเองนะครับ
ตัดสินใจพังประตูเข้าไปแล้วก็จับตัวไว้
เห็นที่โรงพักใช่ไหมเหม่อลอยใช่ไหม
ตอนที่จับได้ใหม่เจ้าหน้าที่บอกเหม่อยิ่งกว่านี้อีก
คือแบบเหม่อลอยไม่รู้เรื่องเลยอะถามอะไรไปเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้มาถึงโรงพักนะฮะแต่จากที่ห้องเนี่ยโอ้โห คือยิ่งกว่านี้อีก
ผู้ชายคนนี้เนี่ยสุดท้ายนะครับตำรวจก็พยายามสอบถาม
เขาก็บอกว่าเขาเอาสากตีหัวลูกชายตัวเองนี่ฮะ
ก็รอจนเนี่ยครับกระทั่งวันนี้ถึงจะมีสติ
แล้วก็จะพอให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ผู้เช่าห้องพักบอกว่า
ระยะหลังมานี้ได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้ทำร้ายลูกชายอยู่หลายครั้ง
บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงคล้ายวัตถุกระแทกฝาผนังก็มีนะ
แล้วก็จะมีเสียงผู้หญิงร้องห้ามไม่ให้ฝ่ายชายทำร้ายลูก
อันนี้ก็มี คือได้ยินมาแบบบ่อยเป็นระยะระยะเนี่ยที่มันออกมาจากห้องเนี่ย
แต่ว่าคนที่เขาอยู่ห้องข้างเคียงในพื้นที่เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เสียงกระแทกฝาผนังเสียงพ่อทำร้ายลูกเสียงลูกร้องไห้
เสียงแม่ร้องห้ามลูกห้ามพ่อทำร้ายลูกอย่างนี้ ได้ยินตลอด
ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผู้เช่าห้องคนหนึ่งบอกกับเรา
บอกว่าชายที่ก่อเหตุเนี่ยเคยเหม่อลอยแล้วเดินมายืนอยู่ที่หน้าตึกคนเดียว
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามีอาการเมายาเสพยาเสพติดหรือเปล่า
ก็เคยแบบนั้นมาแล้วอยู่ดีก็มายืนเหม่ออยู่
แต่ก็ไม่ถึงขั้นกระดกกระโดดอะไรลงไป
ส่วนเด็กชายวัยสี่ขวบที่เสียชีวิตปกติแล้วเป็นเด็กที่พูดเก่งมาก
แล้วก็ติดพ่อมากนะ แล้วก็มักจะมาชอบขอขนมกับ ผู้ใหญ่
ลุงป้าน้าอาที่เด็กเขาสนิทด้วยในห้องพักแถวนี้อยู่เป็นประจำ
ทุกคนเนี่ยจะรักใคร่เอ็นดูเด็กชายคนนี้มาก
มองเฉยๆไม่พูดยิ้มยิ้มอย่างเดียว ยิ้มที่มุมปากอย่างเดียว
มีแต่แม่เขาเขย่าตัวลูก ว่าแม่ขอโทษแม่ขอโทษ
ก็สักกระเบือมา
ทีแรกผมก็ไม่รู้ว่าตีด้วยสักกระเบือ
คือ ตำรวจเข้าไปชาร์จตัวเขาได้
แล้วตำรวจบอก ผมก็ถามว่า ตีด้วยอะไรเขาบอกสากกระเบือ
เขาล็อกกุญแจห้องล็อกหมด ตำรวจต้องพังเข้าไป
ทั้งห้องรู้ว่า หัวกระแทก ประตูมั่ง
กระแทกกำแพงมั่งบางทีเมียก็ร้องว่าอย่าตีลูกอย่าตีลูก
มัน พูดไงอะเราก็ไม่รู้ว่า มันต้นสายปลายเหตุอะไรกัน
เมื่อสองอาทิตย์ เขาลงมาประมาณ
ทุ่มกว่าห้าทุ่ม แล้วมายืนอยู่ตรงนี้
ถึงประมาณตีสองกว่าตีสาม เนี่ย
ไม่ทราบเหม่อไปข้างนอกมอง มองเหม่อเหม่อ ถามอะไรก็ไม่พูด
หันมาเฉยๆแล้วก็หันกลับ
นี่ฮะสุดท้ายก็ทำร้ายลูกตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
วันนี้คุณระวีการขออนุญาตผู้ที่เขาดูแล
หอพักแห่งนี้นะครับเพื่อจะเข้าไปดูในห้องที่เกิดเหตุ
เขาก็มีลักษณะเหมือนกับมาเชิญวิญญาณ
จุดทูบเอานงเอานมเอาน้ำเด็กเสียชีวิตบนเตียงเตียงเนี้ย
คราบเลือดยังอยู่เลย แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะครับ
ทั้งคุณระวีการหรือว่าคนดูแลหอพักเนี่ย
บอกว่าสงสัย
น้องที่เสียชีวิตจะรับรู้

อยู่ดีประตูก็เปิด

แล้วประตู นี่ แล้วประตูก็ไม่ได้เบา เนี่ย เห็นไหม
ถูกต้อง อย่าไปกลัว คนดูแลหอพักคุณบอกคุณนวีการว่าอย่าไปกลัว แต่ก็ไม่รู้แหละ อ่าเนี่ยเห็นไหม
คือพอขึ้นไปถึงห้องยังไม่ทันจะเข้าประตูห้อง
ยังไม่ทันแตะประตูอะไรเลยอะ

เดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังอีกทีหนึ่ง
อย่าไปกลัว ไอ้นี่มันซน ขนลุก อืมแต่ก็ไม่รู้อาจจะเป็นจังหวะที่ มันเปิดเองพอดีอะไรแบบ
ลงมาพอดีมันก็เป็นไปได้ ใช่ค่ะหลายก็มองได้หลายแบบ แต่ผมว่ามองของผมแบบนึงล่ะ
ผมผมเชื่อผมเชื่อ โอ้ยเอียดอย่างนี้เลยอะ หืม ส่วนนี้คือสภาพในห้องนะครับ อืม ค่ะ
นี่ก็ คงจะเป็นที่ญาติญาติเขามาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของเด็กกันนะฮะ
มีผู้ที่เป็นเพื่อนบ้านของครอบครัวนี้นะครับ ที่เขาเคยคุยกับพ่อของเด็กที่เป็นผู้ต้องหานะครับ

ตัวพ่อของเด็กเองก็เคยเห็นดื่มเหล้านะ แต่เรื่องยาเสพติดนี่เขาก็ไม่เห็นอะไรมากนัก
คิดว่า ดูท่าทางเหมือนไม่ใช่คนเสพยาเสพติดแต่เวลาดื่มเหล้าเนี่ยอันนี้มีเมา
จนไม่รู้เรื่องเนี่ยมีแต่พอเมาแล้วเช้าตื่นมาก็เห็นไปทำงานตามปกติ
ไม่เคยยุ่งอะไรกับใครส่วนตัวคาดว่า
คงจะมีความเครียดสะสมอะไรเนี่ยแหละนะก็เลยก่อเหตุขึ้น
กัญชาไปด้วย แล้วนั้นลูกเขามามาเที่ยวเขาก็เลยมาไอ้มานอนกับพ่อเขาไงคือเขาเล่นแล้วเขาเพี้ยนคือความเครียด
สะสมนะเขาจำเขาเขาเล่นเขาจำใครไม่ได้ เขาหลุดเพราะเขาจำใครไม่ได้
ตอนที่เอาตัวลงมาผู้ก่อเหตุลงมานี่

ยังเห็นเขาส่งไว้เขานอนนิ่งเลย

เห็นพี่ชายเขาบอกว่าคือตำรวจเข้าไปจับ
ก็ยังนั่งนิ่งอยู่เฉยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ถ้าฟังจากชาวบ้านเนี่ยก็ จะให้ข้อมูลที่ตรงกัน
คือเด็กรักพ่อมากติดพ่อมาก
ส่วนตัวพ่อเองก็เขาก็รักลูกเขามาก

ครอบครัวของเด็กชายวัยสี่ขวบวันนี้
นิมนต์พระ มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของเด็กนะครับ
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับทุกผู้ชมครับ

มีผู้ที่มีศักดิ์เป็นยายของแม่ของเด็กนะครับ
ชื่อว่านางอัญชาลีบอกว่าตอนนี้ครอบครัว
กเศร้าเสียใจแล้วก็ทำใจไม่ได้
ไม่มีใครคิดว่าคนที่เป็นพ่อแท้
จะทำร้ายลูกชายถึงขั้นตายแบบนี้ได้
ทั้งที่พ่อลูกคู่นี้ปกติเขารักกันมาก
หลานชายเองก็เป็นเด็กวัยกำลังน่ารัก
ร่าเริงเป็นเด็กฉลาดพูดเก่ง

ไม่คิดว่าจะมาจากไปก่อนวัยอันสมควรแบบนี้

มีเขาเป็นคนที่มีนิสัยดี
รักลูกรักหลาน มีน้ำใจ
แต่เขาดื่มเหล้าไหม
เขาก็ดื่มเวลาเขากลับจากทำงาน
ดื่มก็อยู่กับพี่น้องไม่ได้ทำอะไร
คือว่าครอบครัวก็คือเขาครอบครัวเขาครอบครัวป้า
แต่เวลาเขาไปทำงานเขาก็เอาหลานมาฝากแค่นั้นเอง
แค่นี้ ไม่ไม่ไม่ไม่เคย แต่ไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงกับ เอ่อเขาก็ไม่เคยมาปรึกษาปัญหา ไม่อะค่ะไม่ไม่ พี่เขา happy เขากิน

ลงเฟสเขาอะไรอย่างเงี้ย ประเด็นเขาสูบเขาเสพยาเสพติด ไม่ทราบเลยถ้าแต่ก่อนนั้นเรา

แต่ถ้าถามเสียใจอย่างพวกยายพวกย่าเสียใจเต็มร้อย

วันนี้แม่ไปรับศพลูกชาย
ที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชแล้วนะครับ
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศล

แต่สามีไม่เคยทำร้ายลูกเลยนะฮะ

แต่ว่าสามีเนี่ยเคยเข้ารับการบำบัดอาการทางจิตมาก่อน

แล้วพักหลังก็เครียดหลายเรื่อง

แต่ว่าตัวสามีบอกว่าก็ไปเสพยาไอซ์ด้วย

ก็เลยทำร้ายลูกจนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาไปตรวจสารเสพติดนะครับ
พบสารเสพติดในร่างกายจริงนะครับเสพยาเสพติดจริง
ตอนนี้แจ้งสองข้อหาคือทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาเรื่องของเสพยาเสพติด

เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลวันพรุ่งนี้นะครับ
น่าสงสารเด็กมากนะคะ

เพราะพ่อเมายาเสพติดเนี่ย